ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะมีอดีตสามีค่ะ
เคลียร์ปัญหาความสัมพันธ์กับภรรยาตั้งใจไปขอเงินเขาด้วยนะ
ตั้งใจจะไปขอเงินเพื่อมาสร้างเนื้อสร้างตัวลงทุนทำธุรกิจ
แต่ตกลงกันไม่ได้ค่ะประเด็นก็คือว่าอดีตสามีรายเนี้ย
ไม่ได้ไปมือเปล่าเอาปืนไปด้วยแล้วรัวยิงอดีตภรรยาเกือบยี่สิบนัดนะคะ
เขาไม่ตายนะคะแต่เขาสาหัสเลยค่ะเนี่ยค่ะตอนเจ้าหน้าที่มาถึงอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะคะประมาณสองทุ่ม
ตำรวจสพอรัญญประเทศจังหวัดสาแก้วก็ได้รับแจ้งเหตุ
มาว่ามีคนถูกยิงอาการสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหรูในอำเภออรัญญประเทศนะคะ
ตอนตำรวจไปถึงนี่ตำรวจก็อึ้งเหมือนกันนะคะเพราะมันมีร่องรอยกระสุนปืนเกือบยี่สิบนัด
ทะลุอยู่ตามประตูแล้วก็กำแพงของบ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
คนเจ็บเนี่ยเธอชื่อสุภารมนะคะเธออยู่บ้านหลังนี้กับลูกสาวอีกคนนึง
เธอถูกยิงเข้าไปที่ไหนบ้างไอ้ที่ว่าเกือบยี่สิบนัด มีที่หัวเข่าขวาจนกระดูกแตก
มีที่หน้าขา ข้อเท้าทั้งสองข้างสะโพกขวาหน้าท้องหน้าอกแล้วก็ที่ข้อมือค่ะ
ส่วนลูกสาวเนี่ยได้รับบาดเจ็บเหมือนกันที่ขานะคะเพราะว่าพยายามกระโดดลงจากบ้าน
นี่ค่ะเธอก็หนีตายลงมาเหมือนกัน คนก่อเหตุก็คืออดีตสามีค่ะ
ชื่อนายไพโรธอายุห้าสิบเอ็ดปีก่อเหตุเสร็จก็หนีไปเลยนะคะ
คนนี้คือนายไพโรธค่ะถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า
คนเจ็บเนี่ยก็เลิกกับนายไพโรธไปหลายเดือนแล้วเพราะว่านายไพโรธเนี่ย
ดื่มเหล้าเสพยาแต่พอเลิกรากันไปเนี่ยไพโรธอยากจะขอเงินไปทำทุน
แต่นางสุภารมไม่ให้เพราะก็เคยให้ไปเยอะแล้วจะมาขออะไรอีก
ก็เลิกกันไปแล้ว วันเกิดเหตุนายไพโรธเนี่ยขับมาถึงหน้าบ้าน
ตั้งใจมาเคลียร์ปัญหาแต่ก็ไม่รู้ว่าตั้งใจมาเคลียร์
หรือว่าตั้งใจจะมาทำอะไรเพราะว่าพอลงจากรถปุ๊บก็ชักปืนกระหน่ำ
ยิงใส่ประตูบ้านหลายนัดเลยค่ะแล้วเดินออกไปข้างบ้าน
ยิงที่กระจกอีกชุดหนึ่งด้วยกระสุนถึงได้ไปโดนคนเจ็บล้มลงกลางบ้าน
บางส่วนก็โดนกระจกบ้านแตกลูกสาวก็เลยต้องวิ่งหนีตาย
กระโดดออกมาจนบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะคะ
บันทึกภาพตอนที่นายไพโรธนั่งกระบะคันนี้ค่ะ
ที่เป็นคอกสูงเนี่ยมาพร้อมกับคนงานรายหนึ่งมาจอดหน้าบ้านพักของนางสุภารมอดีตภรรยา
แล้วก็เปิดประตูฝั่งซ้ายข้างข้างคนขับลงมา ก่อนที่จะวิ่งเข้าไปในบ้านพร้อมกับปืนนี่ค่ะ
เนี่ยวิ่งเลยใช้คำว่าวิ่งเข้าไปเลยนะคะแล้วก็เนี่ยวิ่งเข้าไปแล้วก่อเหตุ
พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บ เขาก็เดินออกมาทางปากซอยหมู่บ้าน
พร้อมกับปืนที่ยังอยู่ในมือขวาค่ะเดินผ่านกล้องวงจรปิดไป
ซึ่งภาพนี้ชัดเจนมากเนี่ยค่ะเดินออกมาอย่างนี้เลย
เขาบอกเดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีวงจรปิดอีกมุมนึงนะคะ
เป็นภาพตอนที่นี่นี่คุณยุ้ยลูกสาวเห็นไหม
ปีนหน้าต่างชั้นสองออกมาหนีตายออกมาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีมือก็คือน่าจะถือโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ไปด้วย
เพราะกระจกประตูก็แตกไปแล้วกระจกบ้านก็ถูกทุบจนแตกไปหมดเลย
สุดท้ายเธอก็เดินไปเดินมาหลบซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
มีรอยกระสุนปืนอะเกือบยี่สิบเลยค่ะ ประตูตรงกระจกก็แตกนะ
กระจกหลังบ้านก็ถูกทุบจนแตก เพราะว่าผู้ก่อเหตุยิงจากดูสิ
ดูรอยดูรอยกระสุนค่ะยิงจากหน้าบ้านแบบนี้แล้วก็จะเดินอ้อมไปด้านหลัง
แล้วกระหน่ำยิงซ้ำอีกเพราะประตูมันถูกล็อกไว้
ลูกสาวของคนตายบอกว่าแม่เธอกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
คบกันมาแปดปี แล้วก็เลิกกันไปได้เจ็ดปี
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยชอบดื่มเหล้าแล้วก็เสพยา
แต่ฝ่ายชายตามราวีแม่ไม่เลิกเลยอ้างบอกว่าระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
เขาก็ช่วยช่วยสร้างธุรกิจเอ่ยอะไรเอ่ยทั้งทั้งที่เป็นธุรกิจของฝ่ายหญิง
เขาเองก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรถึงแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรส
แต่เขาก็ช่วยเหลือทุกอย่าง แต่เธอบอกแต่ธุรกิจนี้มันของแม่
เขาก็ถูกแล้วที่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร
แล้วอยู่เขาจะมาเรียกเงินจากธุรกิจของแม่มันก็แปลกหรือเปล่า
หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเธอบอกว่าผู้ก่อเหตุก็บุกมาคุกคามแม่ตลอด
มีการทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สินด้วย
หอบหลักฐานไปแจ้งความมากกว่าสิบครั้งแล้วอะค่ะ
ยอมรับนะคะว่าเธอคล่องใจจริง
เพราะว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย
ครอบครัวก็เคยแจ้งความลงบันทึกประจำวันไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว

ก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ย เขามีพฤติกรรมที่อารวาสเข้าของ
จะทำร้ายร่างกายข่มขู่ทุกอย่าง
ไม่ว่าเขาทำเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นหนูแจ้งความบันทึกประจำวันตลอด
แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรที่จะแบบรู้สึกว่าปลอดภัยอะค่ะ
หนูไม่รู้ว่าการลงบันทึกประจำวันเนี่ยมันคือมันช่วยอะไร
คือในความมุมที่หนูเป็นผู้หญิงคนนึงแล้วอยู่กับแม่
หนูก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เนี่ย ทำไมถึงจะต้องรอให้มันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อน
ทางด้านของนายไพโรธเองนะคะก็ยอมรับสารภาพค่ะ
ตำรวจจับตัวได้เนี่ยพรั่งพรูทุกอย่างเลย
บอกฝ่ายหญิงนะอยู่กินกันมาช่วยเหลือกันมา
ไม่เคยให้ทรัพย์สินอะไรกับเขาเลย
ทั้งที่เขาเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมสร้าง
แถมยังถูกไล่ให้ไปฟ้องร้องเอาอีกมันอัดอั้นตันใจมาก
มันเป็นการเลิกลาเขาไม่แบ่งสมบัติให้ผมครับ
สมบัติอะไรบ้างอะพี่

ทั้งรถทั้งที่ทั้งเงินทั้งธุรกิจครับ

เขามีใหม่ด้วยเราหึงเหรอ
มีหมายแล้วไม่ให้แบ่งอะไรให้ผมครับ

ครับ ค่ะค่ะและสิ่งที่พี่ต้องการพี่อยากได้อะไรบ้าง
มันก็อยากได้ที่อยู่ที่อาศัยเงินแหละครับรถ

แล้วสมบัติที่ที่พี่อยากได้มันเป็นของใคร

ครับ อ่าแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น

กินเหล้าไปนิดหน่อยค่ะ

อาการคนเจ็บตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่า พ้นคุกออกมาจะเป็นยังไงอีกอะเนี่ย